ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปราจีนบุรีอันนี้เป็นเรื่องของสามีเก่ากับสามีใหม่
คุณผู้ชมคะก็มีการท้าทายกันนะคะ
สามีเก่าเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกแค้นที่สามีใหม่ท้าทายก็เลยพาเพื่อนมาเคลียร์กันถึงห้องนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถูกคนที่เป็นสามีใหม่ยิงเสียชีวิตค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์นะคะ
นี่แหละค่ะกลุ่มผู้เสียชีวิตก็คือกลุ่มสามีเก่านะคะก็มาพร้อมกับเพื่อนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สองคัน มาที่บ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มห้าสิบนาทีนะคะ
ซึ่งตำรวจได้รับรายงานบอกมีการยิงกันเสียชีวิตที่ห้องเช่า
ตรงนี้ค่ะอยู่ในซอยวัดศรีประจันคามประจันตคามนะคะที่ประจินบุรี
เข้าไปข้างในก็พบศพของผู้ชายชื่อว่านายปรัชญาศรีพักดี
อยู่ในสภาพถูกยิงนะคะที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ถูกยิงที่ลำตัวทะลุหลัง
รวมทั้งหมดสี่รูด้วยกันนะคะผู้ก่อเหตุคือนายวิเศษอินทจันทร์
อายุห้าสิบเอ็ดปีก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปนะคะจากการสอบสวนทราบว่า
ปรัชญาผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นแฟนเก่าของนางชนิการซึ่งปัจจุบันนางชนิการ
ก็คบหาอยู่กับนายวิเศษคนที่เป็นผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนายปรัชญา พกปืนแล้วก็พาเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มา
สองสำคัญมารอหน้าห้องเช่าของนางชนิการ จะมาเคลียร์กับนายวิเศษ
นายวิเศษก็มีปืนเหมือนกันนะคะปรากฏว่าสองคนเจอกันก็พูดคุยเคลียร์กัน
แต่สุดท้ายน่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัวเสียงปืนดังขึ้นมา
แล้วเพื่อนของนายปรัชญากับเพื่อนของนายวิเศษก็ขี่รถหนีออกไป
อย่างที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ขณะที่นางชนิการนะคะเธอเล่าบอกว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยเลิกกันมาปีกว่าแล้ว
แล้วก็ย้ายมาอยู่ห้องเช่านี้ได้สองเดือนก็แฟนใหม่ก็แวะเวียนมาหาทุกวัน
นายวิเศษเนี่ยก็แวะเวียนมาหาทุกวัน วันนั้นตอนเย็นเนี่ย
ปรัชญาโทรมาบอกเธอบอกเนี่ยถูกนายวิเศษพูดท้าทาย
เธอก็พูดตัดบทไปไม่อยากมีเรื่องนะคะก็บอกว่าจะทำอะไรก็ทำ
แล้วก็วางสายไปจนกระทั่งสามทุ่มตอนเกิดเหตุเธออยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
คนทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตรงนั้นนะคะแต่สุดท้ายพบว่านายปรัชญา
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ ทะเลาะกันบ่อยค่ะ
หลังๆนี้ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วมีเมื่อตอนเย็นวันนี้แหละ พอดีหนูคุยกับลูกอยู่ ตอนนี้เขาก็พูดแทรกขึ้นมาว่าแบบว่า เหมือนแบบแฟนใหม่หนูท้าทายเขา แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ หาเรื่องทะเลาะกับหนูอะไร ก็เลยบอกว่าไม่อยากมีปัญหาจะไปทะเลาะไปตีกับใครก็แล้วแต่เขาหมายถึงบอกคนตายนะคะ เคยเขาเคยไป เถียงกันที่หน้าร้านแฟนใหม่หนู
แต่สองเดือนประมาณเกือบสองเดือนผ่านมาแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะก็มีเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะก็คืออดีตสามี
ส่วน แฟนใหม่นี่ก็ตอนนี้ก็หนีไปแล้ววันนี้ตอนบ่ายๆค่ะ
ท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
แล้วก็ถามว่าทำไมมือปืนต้องมายิงลูกของเธอด้วยนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแบบนี้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ผู้กำกับสภ.ประจันตคามเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุทราบว่าแฟนเก่ากับแฟนใหม่ของนางชนิกาเนี่ยโต้เถียงกันมีปากเสียงกันเรื่องหึงหวงค่ะ
แล้วก็การตามมาราวีฝ่ายหญิงนะคะแล้วสองคนที่ทะเลาะกันเนี่ยคุยกันไม่ลงตัวก็มีปืนด้วยกันทั้งคู่
อาจจะมีการยั่วยุท้าทายจนนำไปสู่การยิงกัน
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีแล้วก็พยายามประสานญาติของผู้ก่อเหตุ
เพื่อให้ประสานให้มามอบตัวกับตำรวจค่ะ